อย่างที่คุณมิ้นบอกว่าหลังสิ้นคำพิพากษา
ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาหลายมุมมองครับ
เพราะเรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไป
แล้วก็มาเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้

พาดหัวว่าจำคุกลงวิศวะสิบปี
สารชี้ท่านใช้คำนี้ครับ

ข่าวสดบอกว่าสารตัดสินจำคุกลุงวิศวะสิบปี
แล้วก็มีคำนี้เหมือนกันว่าสมัครใจวิวาท
ถ้าย้อนกลับไปตอนเกิดเรื่องใหม่

ใครที่ติดตามข่าวนี้และเห็นคลิปในช่วงแรก
จะมีความเห็นออกมาในแนวเดียวกันหมด
ก็คือว่าสมควรล่ะ
บางคนบอกว่าเป็นผมผมก็ทำ

แม่ลูกเมียอยู่ในรถ
โจมันดาหน้าเข้ามาอย่างนั้น

นี่ เสียงส่วนใหญ่ออกมาอย่างนี้

หลายคนจึงอยู่ในอาการ
ยอมรับแบบคาใจ
แต่ได้ฟังได้อ่านรายละเอียดของเหตุผล

ที่คุณกอล์ฟรายงานไปในข่าวเมื่อกี้

เพราะข้อมูลที่ออกสื่อที่เราได้รับผ่านสื่อตอนแรก
กับข้อมูลที่ตามมา

โอ้มันมีอีกหลายแง่มุม
ใครที่ดูรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อคืน
เอาคลิปมาเปิดให้ดู
เป็นคลิปที่คุยกันมาในรถระหว่างสองสามีภรรยา

ต้องยอมรับในคำพิพากษาครับ
ว่านั่นคือสมัครใจวิวาท

คุณก๊อฟรายงานคำพิพากษาในข่าวไปแล้วบางช่วง
แต่ผมอยากมาเติมตรงนี้
ให้ครบถ้วนว่าคำพิพากษาเนี่ย

จำเลยมีสติรู้จักยับยั้งชั่งใจ

เพื่อให้โทษะคลายลงแล้วค่อยขับรถออกไป
เหตุคดีนี้คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน

ตามรถทั้งสองคันนั้นไปนันทันที

เกือบจะหยุดรถเพื่อให้ชนท้าย
ภริยาจำเลยก็ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
ถ่ายภาพรถยนต์เก่งของผู้ตายไว้อีก
เช่นนี้ย่อมเป็นการท้าทายผู้ตายกับพวกให้เกิดโทสะ
แล้วเข้ามาวิวาสกับจำเลย
เหตุที่จำเลยมีความฮึกเหิมกล้าท้าทาย
ก็เนื่องมาจากจำเลยพกอาวุธปืน
ซึ่งบรรจุลูกกระสุน

และก็เตรียมอาวุธไว้ตั้งแต่ที่หน้าร้านขายของฝาก
เป็นการบ่งชี้ถึงเจตนาของจำเลยว่า
จะสมัครใจวิวาท ตามพฤติกรรมเป็นกรณีที่ต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาทกันจำเลยจะอ้างว่ายิงผู้ตาย
เพื่อป้องกันสิทธิของตนไม่ได้
ทั้งไม่ปรากฏว่าผู้ตายกับพวกทำร้ายมารดา
ภรรยาและหลานที่มากับจำเลย
จึงมิอาจอ้างได้ว่าจำเลยยิงผู้ตาย
เพื่อป้องกันสิทธิของผู้อื่น
ให้พ้นพยันอันตรายที่จะใกล้มาถึง

นั่นเรื่องคำพิพากษาแล้วยิ่งมาดู คลิปที่อัดไว้ในรถตั้งแต่ตอนแรก
หลายคนดูคลิปแล้วตกใจครับ เอ๊ะ นี่ลุงเป็นฝ่ายหาเรื่องกับเขาเอาการอยู่เหมือนกันนี่
ถ้าดูตามคลิปนะ บางคนสงสัยด้วยซ้ำไปว่าคลิป ที่อยู่ประกอบในการพิจารณาคดีเนี่ย
ลุงวิศวะกับเมียปล่อยออกมาทำไม เพราะ ในคลิปที่พูดกันนั้นเนี่ย
มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเลยครับ เป็นโทษซะด้วยซ้ำไป และเพราะคำพูดในคลิปนั่นแหละ
ถึงได้พลิกความรู้สึกว่าไม่ใช่ป้องกันตัว แต่กลายเป็นคำที่ศาลบอกว่าสมัครใจวิวาท

เรียกได้ว่างานนี้ แพ้ภัยตัวเองครับ
วงการทนายความก็ถามกันว่า คลิป ที่เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาประกอบคดีเนี่ย
ทนายความ เป็นคน ส่งให้ตำรวจให้อัยการเองหรือ ลุงวิศวะ ดำเนินการเองโดยไม่ได้ปรึกษาทนาย

เพราะว่าคลิปนี่แหละที่แสดงให้เห็นว่า มีความตั้งใจ ที่จะ ไปวิวาท
เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็น
ฉะนั้นสิ่งที่ศาลได้อธิบาย ในคำพิพากษาเนี่ยละเอียด
ละเอียดครับ ที่คุณมิ้นใช้คำว่าเก็บทุกเม็ด
คือไม่ได้แปลว่าฝ่ายโน้นอย่าไปกระหยิ่มยิ้มย่องว่าชนะ
โดนเหมือนกันหมด โดนเหมือนกันหมด
ว่านี่เป็นคำพิพากษาที่ หาจุดตำหนิไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าได้เก็บรายละเอียดทั้งสองฝ่าย
เรื่องนี้ก็จะนำเข้าสู่ชั้นอุทธรณ์ต่อไป
แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นอุทาหรณ์ว่า
การตัดสินใจ ในช่วงระยะที่เรามีอารมณ์โกรธ
แล้วมีโมหะมีความโมโหนั้นเนี่ย
ใช้เวลาตัดสินใจ สี่ห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ
วินาทีนั้นเปลี่ยนชีวิตเลยครับ

วินาทีที่เราตัดสินใจด้วยความโกรธ
เปลี่ยนชีวิตต้องลาออกจากงานก็มี

แล้วไปมีเรื่องกับงาน
วินาทีที่ตัดสินใจในภาวะที่โกรธ

ใช้ระยะเวลา สี่ห้า วินาที
วินาทีทำให้คนตัดสินใจ
อะไรที่พลิกชีวิตได้เยอะนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์เลยว่า

จะยิงในสี่ห้าวินาทีนั้นเนี่ย

เวลาเราตัดสินใจทำอะไรเนี่ย

ฉะนั้นถ้าตัดสินใจใน สี่ห้า วินาที

อย่างที่ลุงวิศวะว่า

แล้วเรื่องนี้ก็จะทำให้

เมื่อมีอารมณ์โกรธ

การมีอาวุธอยู่กับตัว

แล้วดูฟังคำพิพากษาของศาล

คำตัดสินของศาลที่บอก
เป็นการสมัครใจวิวาท

ซึ่งผมคิดว่าจะให้อุทาหรณ์

ที่ตัดสินใจในช่วง สี่ห้า วินาที

มันแค่ชั่วเสี้ยววินาที
แต่ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสิบปีเลย

ถูกต้องเหตุผลเพราะว่าไม่ยับยั้งชั่งใจนั่นเอง